คืบหน้าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
เมื่อวานนี้มีคนไปพบศพคุณตาคนหนึ่งนะครับคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ใช่นะก็ถูกทำร้ายแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่สวนยางพารา
แถวแถวบ้านนะครับวันนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัว
เป็นเจ้ามงเจ้ามือหวยอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะชาวบ้านบอกว่าคุณตาเนี่ย
บอกเลขเด็ดชาวบ้านเนี่ยถูกลอตเตอรี่หรือจะถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มาสี่งวดติดแล้วนะ สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยคือหลานชายแท้เป็นหลานลุงนะ
เป็นลูกของน้องสาวนะฮะก่อเหตุเพราะอะไรยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ดูตอนที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผน
ค่ะ แล้วผู้ต้องหากราบขอขมาขอขมาแม่ตัวเองนะ
ใช่ค่ะ อืม เขาบอกเขาไม่ขอเข้ามาศพเด็ดขาด

อีวันนี้ได้ยินบอก อืมให้ทำ
ขอโทษทั้งหมดครับ

แต่จะย้ำอยู่กับลูกชายบอกให้กินยา

นี่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

วัยเจ็ดสิบสามปีนะครับซึ่งเป็นลุงแท้นะฮะส่วนนี้คือน้องสาวของผู้ตาย
เป็นแม่ของคนก่อเหตุนายอำพรนะครับ ถูกฆ่าหมกศพในสวนยางพารา
หลังบ้านตัวเองในพื้นที่บ้านหนองบัวบานตำบลหนองบัวบานนะครับ
อุดรธานีไปพบศพเมื่อวานนี้นะครับมีชาวบ้านไปเก็บเห็ดในป่า
ที่แถวแถวสวนยางพาราหลังบ้านผู้ตายตรงจุดนี้ฮะ เดินเดินอยู่ได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งนะครับ
ก็เดินไปดูเรื่อยก็ไปเจอศพสภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
แล้วก็มีร่องรอยของล้อรถเข็นในพงหญ้าด้วยนะฮะเหมือนกับมีการเข็นมา
จากการชนะสูตรนะครับพบว่ากระโหลกศีรษะด้านหลังของศพที่เจอเมื่อวานนี้เนี่ย
แตกเป็นบาดแผลชะกันขนาดลักษณะเท่ากำปั้น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วห้าถึงหกวันก่อนมีผู้มาพบศพนี่นะครับ
ที่ศพเนี่ยนะฮะในตัวของผู้ตายเนี่ยมีนาฬิกาข้อมืออยู่หนึ่งเรือน
มีพระเครื่องอยู่ห้าองค์มีรองเท้าบูธสีฟ้าหนึ่งคู่ตกอยู่ใกล้ใกล้ศพ
นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ จุดพบศพห่างจากตัวบ้านของผู้ตายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
สิ่งของมีค่าในบ้านยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีรถเข็นสองล้อจอดอยู่ใต้ถุนบ้านด้วย
ตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกฆาตกรรมเพราะว่ามีบาดแผลที่กระโหลกศีรษะ
ไม่น่าจะเกิดจากการล้มบาดแผลตรงศีรษะเนี่ย แล้วแถวนั้นไม่มีโขดหินด้วย
ไม่มีต่อไม้ด้วยถ้าล้มลงไปหัวฟาดพื้นต้องไม่ใช่บาดแผลแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าจากบาดแผลเนี่ยร่องรอยคือเหมือนถูกทำร้ายแน่นอน
สินยังอยู่ครบตำรวจก็สันนิษฐานตั้งแต่ต้นแล้ว
ว่าไม่น่าจะใช่เหตุชิงทรัพย์หรือว่าต้องการทรัพย์สินของผู้ตาย
น่าจะเป็นเรื่องของความโกรธแค้นอะไรสักอย่างแหละ
ครับนี่ฮะเมื่อวานนี้เขาก็ไปจุดที่พบศพกันนะครับ
แถวนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหกลิ่นนี่คละคลุ้งเลยนะครับ
ถูกรางวัลมาสี่งวดติดหรือเปล่ามีใครไม่พอใจหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนี่คือผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เป็นหลานชายแท้ของผู้ตายเป็นหลานลุงนะ
ชื่อว่านายพิทักษ์อายุสี่สิบห้าปีนะครับผู้ตายชื่อนายอำพรอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เมื่อคืนนี้ไปควบคุมตัวได้
ที่บ้านที่อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ห้าสิบเมตร
อยู่ใกล้กันเลยสอบสวนตลอดทั้งคืน
สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ฆ่านายอำพรที่เป็นลุงแท้ของตัวเอง
นี่นะฮะช่วงบ่ายวันนี้ก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พาไปชี้จุดที่ตัดไม้ไผ่
เพื่อเตรียมจะเอาไปตีเขาเอาไปทำร้ายเขา
นี่ตรงจุดนี้ มีดงไม้ไผ่ดงกอไผ่อยู่
นายพิทักษ์บอกเนี่ยผมมาตัดตรงนี้นี่แหละนะครับ
นายพิทักษ์อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือทำร้ายร่างกายเขาจนตายเนี่ย
เนื่องจากถูกลุงดุด่าเป็นประจำ
เวลาตัวเองไปทำอะไรไม่ถูกใจก็ผิดไปหมด
อย่างเช่นเวลาไปนั่งสูบบุหรี่แถวบ้าน

เนี่ยแล้วบอกว่าไปตีเขาอย่างนั้นไม้ไผ่ยาวอย่างนี้เลย
อายุก็ตั้งสี่สิบห้าแล้ว ไม่ทำมาหากินอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ไม่ทำงาน
แล้วก็อ้างว่า คุณตาอำพรวัยเจ็ดสิบสามที่เป็นลุงเขาเนี่ย
เคยเอามีดมาไล่ฟันเขาก็เลยเก็บความแค้นสะสมเอาไว้ในใจตลอด
สิบเจ็ดสิงหาคม ไปหาผู้ตายที่บ้านก็ถูกผู้ตายด่าอีก
ก็เลยไปตัดท่อนไม้ไผ่ใกล้บ้านมาเตรียมเอาไว้
ตั้งใจว่าจะเอามาฟาดเอามาทุบหัว นี่ฮะสิบแปดสิงหาคม
วันนั้นวันพระก็รอจังหวะที่ทุกคนไม่อยู่บ้านไปทำบุญที่วัดกัน
มารอนายอำพรอยู่ที่กระท่อมตั้งแต่ช่วงเช้ามืดตั้งใจว่าจะมาฆ่า
นายอำพรก็วันนั้นเนี่ยพอมาถึงแล้วยังไม่ตื่น
โอ้โหผู้ต้องหาบอกว่านั่งสูบบุหรี่รออยู่หนึ่งชั่วโมงนะฮะ
มาแต่เช้านะฮะมาบ้านเขาบ้านห่างกันสักห้าสิบเมตร
มาถึงเขายังไม่ตื่นนั่งสูบบุหรี่รออยู่ชั่วโมงหนึ่งจนเขาตื่นนอน
พอนายอำพรตื่นนอนเดินลงมาจากบ้านก็ไปหยิบไม้ไผ่ยาวประมาณสองเมตร
ที่ตัดเตรียมรอไว้นะครับเอาไปทำร้ายตอนที่นายอำพรเนี่ย
เดินลงมาแถวบันไดบ้านพอนายอำพรเดินลงมาใช้ไม้ไผ่ฟาดจนล้ม
แต่นายอำพรเนี่ยวิ่งหนีไปทางจุดหลังบ้านที่เป็นสวนยางพารา
แล้วสะดุดล้ม ก็เลยตามไปตีต่อจนเขาเสียชีวิต
พอเขาเสียชีวิตแล้ว ก็เอารถเข็นที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
ของตาอำพรนี่แหละเอาศพเขาขึ้นรถ
แล้วเข็นไปที่จุดที่เป็นสวนยางพาราหลังบ้านที่ห่างไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
แล้วทิ้งศพไว้ในสวนยางพารา ทิ้งศพเสร็จเข็นรถเข็น
แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยกลับมาที่บ้าน
มาล้างคราบเลือดแถวหน้าบ้านของผู้ตายนี่แหละ
หน้าบ้านของลุงตัวเองนี่แหละของนายอำพรเนี่ย
ล้างรถเข็นจนสะอาดนะฮะ แล้วก็เอารถเข็นไปจอดใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมนะครับ
นี่ฮะตรงจุดนี้บอกผมมาตักน้ำตรงเนี้ย
ล้างคราบเลือดที่รถเข็น เนี่ยล้างแบบนี้นะครับ
ส่วนไม้ไผ่ที่ก่อเหตุที่ใช้ตีเขาจนตายนะครับเอาไปเก็บที่บ้านตัวเอง
แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายพิทักษ์ผู้ต้องหาตอนที่ทำแผนนะครับ
บอกว่าทำแผนก็ทำแผนแต่ผมไม่ไปขอขมาศพ
ไม่ขอโทษผู้ตายอย่างเด็ดขาด บอกว่าตัวเองเนี่ยเก็บความแค้นเอาไว้นานแล้ว
รอวันนี้มานานแล้วซึ่งไม่ถูกต้องนะฮะ
อย่างนี้ความผิดเนี่ยโอ้โห โทษสูงคดีอาญานะครับ
แล้วบอกว่าถ้าจะขอโทษเนี่ย ก็จะขอโทษแค่พ่อกับแม่ของตัวเองเท่านั้น
ในฐานะที่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวัง ค่ะ
เขานิ่งเลยไหม ใจขาดแล้วครับนิ่งแต่ตายแล้วครับ ทำไมเราถึงทำแบบนั้นอะพี่เพราะว่าอะไรอะครับมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนไหม เรื่องจากอะไรอะพี่เรื่องอะไรเอ่ย ทะเลาะกันครับ รายเรื่องนี้ครับ ทะเลาะเรื่องอะไร มันมันเก็บแค้นสะสมแล้วครับ เก็บแค้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอที่มันเดินไกลครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะ

ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และคำรับสารภาพของนายพิทักษ์ผู้ก่อเหตุ

เขาอ้างว่าเป็นความแค้นสะสม

แต่ว่าแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากให้มองอีกมุมหนึ่งด้วย
ลูกชายแม่ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาป่วยนะเขามีอาการป่วยทางจิตเวท
ต้องกินยารักษาอาการป่วยมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบเจ็ด
คุณแม่สุตาวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะเล่าให้ฟังว่าลูกชายมีอาการป่วยจิตเวท
รักษาอาการป่วยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดกินยาระงับประสาทมาโดยตลอด
แต่พักหลังลูกชายกินยาบ้างไม่กินยาบ้างก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกชายมีอาการกำเริบ
ก็เลยลงมือก่อเหตุทำร้ายลุงของตัวเองจนเสียชีวิต
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ปกติแล้วลูกชายแม่กับผู้เสียชีวิตเขาก็ทะเลาะกันเป็นประจำทะเลาะกันบ่อย
แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอะไรขนาดนี้
ไปโรงพยาบาล ถ้าแกกินยาแกอาการแกก็ยิ่ไข้ขึ้นดีขึ้นจังสินะ เป็นห่วงไหมครับที่ลูกไปแล้ว ให้กินยา เป็นห่วงจ้ะ เป็นห่วงอยู่จ้ะ ปกติคนที่เตรียมยาให้เนี่ยเป็นใครครับ อัน เมื่อกี้นี่แม่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้แกกินเอาเองได้แล้วอยากให้กินยาจ้ะ ตอนนี้ยาอยู่ที่ไหนครับอยู่โรงพัก ถ้าแกว่า
แกจักแกตัวหรือบ่ตัวแกว่ายาอยู่โรงพักสั่นเป็นห่วงมาก
เมื่อกี้เขามากราบขอโทษจะให้อภัยไหมครับลูก

คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรานะคะไปคุยกับน้องสาวผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวพักฤทธิบูรณ์อายุสี่สิบแปดปีเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้ก็มีลางสังหรณ์นะคะคือเธอเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสิบสองคน
ตัวเธอเองเป็นน้องสาวคนสุดท้อง ก่อนจะพบศพนายอำพร
ซึ่งเป็นพี่ชายคนที่สองวันเดียวค่ะครับเขานอนแล้วเขาฝัน
ฝันเห็นพี่ชายคนที่ห้าที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน
ฝันว่ามาหาที่บ้าน นี่ค่ะคือเธอบอกว่าในฝันเนี่ยนะคะ
ที่บ้านเหมือนกำลังจัดงานเลี้ยงอะไรสักอย่างครับแขกมาร่วมงานกันเยอะเลย
เธอก็ทักพี่ชายคนที่ห้าว่าอ้าวยังไม่ตายเหรอ
คือพี่ชายตายไปเมื่อปีก่อนนะคะในฝันเนี่ยพี่ชายตอบว่า
ไม่ได้ตอบอะไรยิ้มเฉยยืนยิ้มแบบนี้ค่ะ
เธอบอกเธอก็ตื่นขึ้นมาก็เล่าความฝันให้พี่สาวอีกคนนึงฟังครับ
พี่สาวก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าพี่ชายคนที่ห้าที่ตายไปเนี่ยมาเข้าฝัน
ก็เพราะว่าจะมารับญาติอีกคนนึงหรือเปล่าญาติคนนี้ป่วยหนักอยู่นะ
สงสัยแบบเป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่างแหละ
แต่กลายเป็นว่าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง มาพบศพนายอำพรพี่ชายคนที่สองแทนค่ะ
ก็เลยเธอคิดว่าสงสัยพี่ชายคนที่ห้ามาเข้าฝัน
เหมือนกับจะมาสื่อสารว่าจะมารับนายอำพรไปอยู่ด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่ชายคิดว่าจะเป็นอีกญาติที่ป่วยอีกคนนะคะ
พี่ชายที่ฝันเห็นนี่เป็นพี่ชายแบบคนที่ห้าเหรอครับ เป็นคนที่ห้าค่ะคนที่ตายเป็นคนที่สองค่ะ
พี่เป็นคนที่สิบสองค่ะก็ว่าเอ้ายังไม่ตายเหรออะไรอย่างงี้ไงมายังไงอะไรก็ไปจับแกอะไรก็เห็นแกก็แค่นั้นแหละค่ะไม่คิดเนอะ
ก็ เหตุการณ์ก็เลยออกมาแบบนี้แหละค่ะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้มูลเหตุในเบื้องต้นที่ชาวบ้านเขาคิดว่านะ
แต่มันก็ไม่ใช่นะครับก็คือเอ๊ะจะเป็นพวก เจ้ามงเจ้ามือหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าคุณตาแกเนี่ยเคยบอกเลขกับชาวบ้าน จนถูกรางวัลมาสี่งวดติด นะฮะสำหรับลอตเตอรี่นะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้นะฮะเราได้ไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะฮะ
แต่ว่าคนที่ทำร้ายเนี่ยคือหลานชายนะเป็นเรื่องในครอบครัวที่ว่าเขาอ้างว่าเขาถูกต่อว่าดุด่าเนี่ย
แต่นางทองมีชาวบ้านในพื้นที่วัยสี่สิบห้าปีบอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ ช่วงเช้าเช้าเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุคุณตาอำพรถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
คุณตาได้มาที่บ้านที่บ้านของเธอเนี่ยนะฮะ ปกติก็จะมาหากันบ่อยอยู่แล้วมาขอเงินไปซื้อเหล้าซื้อปลาทูให้แมวกินอะไรก็ว่ากันไป
เช้าวันนั้นเธอบอกว่าเธอเนี่ยตื่นมาเนี่ยจำได้ว่าฝันว่ามีเทวดามากระซิบข้างหูแล้วเทวดาก็หายไป
พอตื่นขึ้นมาก็คุณตาอำพรมาหาที่บ้านเล่าให้คุณตาฟังคุณตาก็บอกว่าเออลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูสิลองเสี่ยงโชคดู
เธอก็ทำตาม ก็ถูกได้เงินรางวัลมาเกือบ สี่หมื่น บาทนะ วันที่ สิบหก สิงหาคม ก็ได้เลี้ยงขอบคุณคุณตาอำพรไปด้วย ค่ะ
หลังจากนั้นไม่ได้เจอกันอีกเลย จนมารู้ข่าวอีกทีก็คือถูกทำร้ายเสียชีวิตแล้ว
ใจ เห็นแม่บอกว่าตอนแรกว่าจะว่าจะไปทำอะไรให้เขา
เขาว่าจะรอเขาอยู่จะให้ตังค์เขาอีกตอนนั้นอะยังไม่มีตังค์ใช่ไหม
เตรียมจะให้เขาอีกอยู่ถ้าเขามาเพราะว่าให้บ่อยนะทีละยี่

ก็พอดีรู้ข่าวก็เสียใจอยู่
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าคุณตาอำพรเป็นคนดีมาก
ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีลูกเมียอยู่ตัวคนเดียว
รักสัตว์ด้วยนะฮะเลี้ยงแมวยี่สิบกว่าตัว
เลี้ยงไก่ด้วยมีควายอีกสามตัว
ไม่มีใครเอกใจนะครับว่าเออแกหายไปไหนอะไรยังไง
ทำให้ควายทั้งสามตัวแล้วก็แมวหลายตัวที่คุณตาเลี้ยงเอาไว้ไม่มีอาหารกิน
กระทั่งมีคนมาเจอศพคุณตานะครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสัตว์ทั้งหมดที่แกเลี้ยงเอาไว้เนี่ยจะทำยังไง
นี่นะฮะนี่ควายสามตัว

ไม่มีคนเอาอาหารมาให้นะครับ
คุณตานี่เป็นคนนิสัยดีไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
เป็นคนชอบมาบอกเลขกับชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่มาหลายงวด
ชาวบ้านก็เสียใจกันหมดแล้วครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถนนไม่ไกล อืมทุกวันไหมฮะกิจวัตร เออ ก็เป็นบางวัน บางวันก็เกี่ยวหญ้ามาให้กินอยู่บ้าน นิสัยเป็นยังไงฮะนิสัยใจคอแก อืม นิสัยดี เออเราก็บ่เป็นหยังเราก็บ่ผิดไทย เวลากินเหล้าเมาแล้วเราก็นอน เออ เออไม่เคยมีปากมีเสียงทะเลาะอะไรกับใครเลย อันบ่แต่กับชาวบ้านบ่มี แต่กับหลานนี่บ่รู้ ครับ ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายพิทักษ์นะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีอาการทางจิตประสาทเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ

ในชั้นของการพิจารณาคดีในชั้นต่อไป

ต่อให้คุณมีอาการทางจิตประสาทจริง
ไปรักษาไปบำบัดจนหายออกมาคุณก็ต้องรับโทษอยู่

ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะหลบหนีความผิดไปได้นะคะ
จากกรณีของความป่วยทางจิตทางประสาท